คุณผู้ชมมาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีกันหน่อยนะคะ
ผู้รับเหมาก่อสร้างอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
พาครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องมารับเหมาก่อสร้างเมนของวัดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่กะบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วปรากฏว่าจังหวะที่เขาขึ้นไปที่โครงสร้างด้านบนเนี่ยนะคะ
ไฟมันรั่วค่ะพอรั่วเสร็จปุ๊บไปช็อตเขาเนี่ยจนกระทั่งหมดสตินะคะ
เขาหมดสติติดอยู่บนด้านบนเนี่ยคุณผู้ชม
สักพักหนึ่งเนี่ยเขาเสียชีวิตเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะคะ

ปรากฏว่าตำรวจภูทรสะบัวจังหวัดปราจีนบุรี
ก็ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย นิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทย
พร้อมรถกระเช้าของอบตเขาไม้แก้วนะคะ
ไปรับร่างของผู้เสียชีวิตลงมาค่ะ
หลังจากนั้นก็ประสานการไฟฟ้าให้ตัดไฟฟ้า
แล้วก็ขึ้นไปนำร่างของนายจำปาดวงสว่างอายุ ห้าสิบห้า ปีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ซึ่งถูกกระแสไฟฟ้าช็อตหมดสติลงมาด้านล่าง
คือลักษณะการลงมาเนี่ยค่อนข้างลำบากนะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลกบินบุรี
จากการสอบถามนายนิคมชุ่มทรัพย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลเขาไม้แก้ว
ทราบแบบนี้นะคะว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายพร้อมกับญาติพี่น้องครอบครัวเดียวกันนี่แหละค่ะ
มารับเหมาก่อสร้างเมนเผาศพให้กับสำนักสงฆ์บ้านนาคลองกลาง
ขณะที่กำลังก่อสร้างอยู่บริเวณโครงสร้างด้านบน
ก็เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วมาจากด้านล่างของตัวมิเตอร์ตัวมอเตอร์
ทำให้กระแสไฟมันไหลมาตามขดลวดสลิงไปยังด้านบน
แล้วก็ทำให้เกิดการช็อตนายจำปาที่กำลังนั่งทำงานอยู่บนนั่งร้าน
ลักษณะของนั่งร้านเนี่ยคือเป็นโครงเหล็กจนกระทั่งนายจำปา
หมดสติแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ